คุณผู้ชมจากพิศนุโลกเดี๋ยวพาไปดูที่เชียงใหม่กันบ้างค่ะ
พาไปดูคนที่เขาขับตุ๊ก
ทีนี้พอช่วงนี้มันเจอโควิดสิบเก้า

ไปรับนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้รับลูกค้าก็ไม่ได้
นี่ดูสิคะเขาแปลงร่างตุ๊กนี้
ให้เป็นเหมือนกับร้านค้าร้านอาหารตามสั่งเคลื่อนที่
ข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียวหมูสับ
แล้วก็มีการตั้งเตาตั้งกระทะในการทอดเลย
คุณสืบสกุลดูดีอะไรของรถตุ๊กที่มันหายไปเห็นไหม
หลังคา หลังคาคือถอดโครงหลังคาออกเลยค่ะคุณผู้ชมมีการปรับ
แต่มันก็ยังคงกลิ่นอายความเป็นตุ๊กอยู่แล้วก็ขายอาหารตามสั่ง
นี่ดิฉันดูราคาเขาเริ่มต้น ยี่สิบ บาทเองนะ
เออใช่ฮะ ราคาถูกมากเหมาะกับช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ
โดยเจ้าของเนี่ยก็คือคุณพี่สุรภานันใจยะอายุ สี่สิบหก ปี
คุณพี่เขาขับรถตุ๊กรับจ้างค่ะ
แล้วก็รับส่งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติ
เมื่อก่อนเขาได้ค่าได้เงินสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทต่อวัน
แต่พอเจอโควิดสิบเก้าปั๊บมีการ
นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้มาเหมือนเดิมแล้ว

แต่พี่เขาก็บอกว่าพี่ไม่ยอมแพ้นะ
จะต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสรื้อหลังคารถตุ๊กออกก่อน
แล้วทำให้มันกลายเป็นร้านอาหารตามสั่งเคลื่อนที่

เพราะว่าเดิมอาชีพขับรถตุ๊กของพี่มันไปต่อไม่ได้
แต่รายจ่ายพี่ยังมีชีวิตยังไม่สิ้น
ก็ต้องดิ้นกันต่อไปจริงไหมหนู
แล้วก็เลยมาจัดการทำเป็นร้านอาหารตามสั่ง
แล้วพี่สุรภาก็บอกนะคะว่าสามีพี่เนี่ยนะ

ไม่มีผู้โดยสารมาใช้บริการก็เลยขาดรายได้เหมือนกัน
เลยเอารถที่เคยใช้รับส่งลูกค้าเนี่ยมาทำเป็นครัวเคลื่อนที่
เดี๋ยวฟังไอเดียของพี่สุรภาหน่อยค่ะ
นำอุปกรณ์อุปกรณ์อุปกรณ์ทำอาหาร มาอยู่บนรถเลย

ผลกระทบก็คือเราไม่มีผู้โดยสารนะคะ
เราไม่สามารถที่หาผู้โดยสารได้ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในบ้านเรา
เราก็เลยปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวเองปรับเปลี่ยนสถานการณ์ทุกอย่าง
ให้เข้ากับโควิดให้เข้ากับให้เข้ากับชีวิตปัจจุบัน
ที่มันมันเลวร้ายลงอะค่ะ
โอ้โหแล้วดูสิมันก็คล่องตัวแล้วก็สะดวกด้วย
เตาเตากระทะตะหลิวอุปกรณ์ต่างๆวัตถุดิบต่างๆนี่อยู่บนรถหมดเลยนะคะ

พี่สุรภาจะจอดขายอยู่ที่ถนนช้างคลานที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
เมนูก็จะเป็นอาหารตามสั่งทั่วไปหมดเลย
ผัดกะเพราข้าวผัดหมูกระเทียมไข่เจียว
ราคาเนี่ยมันถูกมากคุณผู้ชม
เพราะว่าเริ่มต้นยี่สิบราคาแพงสุดเนี่ยสามสิบบาทค่ะ
แล้วจะขายตั้งแต่ช่วงประมาณห้าโมงเย็นไปจนถึงสามทุ่มของทุกวันเลย
อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันได้นะคะ